ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักคนมีคู่จะพลัดพลากห่างเหินจากคู่รัก
ทำให้อารมณ์เสียเสียความมั่นใจต้องปั่นป่วนหนัก
และคนมีคู่จะรู้สึกถึงความมั่นคงเห็นถึงสภาพที่ดี
แนวโน้มที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น สุขภาพจะมีปัญหาได้รับเคราะห์ร้าย
หรือร้อนใจระวังให้ดีการเที่ยวสถานบันเทิงยามราตรีไว้ด้วย
จะบาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังหรือกระดูกซี่โครง
การเงินมีช่องทางที่จะสร้างรายได้หรือหาเงินเพิ่มขึ้น
สภาพคล่องทางการเงินจึงไม่ค่อยเป็นปัญหาคำแนะนำก็คือ
ควรเก็บออมเงินไว้บ้างก็จะดีและขออย่าใช้จ่ายไปในเรื่องเกี่ยวกับความรัก
และเพศตรงข้ามให้ฟุ่มเฟือยนัก การงานจะมีข่าวดีเข้ามา
ทำให้เกิดกำลังใจเดือนนี้เป็นระยะที่เอาใจออกสังคม
หรือมีบทบาทในสังคมของหน่วยงานเพิ่มขึ้นจะมีผลดีต่อหน้าที่การงาน
ตลอดจนความภาคภูมิใจ ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพรสำนักโหนอุตราศาสตร์